ข่าวต่อไปนี้นะคะเป็นอุทาหรณ์สำหรับครอบครัวที่มีลูกเล็กอย่าให้คลาดสายตาเลย
โดยเฉพาะช่วงที่จะต้องข้ามถนน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตลาดนกฮูกจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
หนูน้อยวัยสามขวบเป็นเด็กผู้หญิงค่ะ
ไปเที่ยวที่ตลาดนกฮูกที่ปฐุมธานีนี่แหละกับครอบครัว
ช่วงที่ลงจากรถเด็กวิ่งออกจากรถไปเลย
นำหน้าครอบครัวนำหน้าคุณพ่อกับคุณแม่
แต่วิ่งออกไปช่วงนั้นมีรถกระบะขับมาพอดี
ชนน้องและทับจนกระโหลกน้องแตกเสียชีวิตใต้รถคันนี้
ปากคลองรังสิตรับแจ้งเหตุรถกระบะทับเด็กเสียชีวิต
จอดรถตลาดนกฮูกปฐุมธานีที่เกิดเหตุพอเจ้าหน้าที่ไปถึงค่ะ
พบศพเด็กหญิงน้องมะลิชื่อชื่อมะลิเนี่ยนะคะอายุสามขวบ
มีบาดแผลที่ศีรษะและลำตัวนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่บริเวณล้อหลังรถกระบะ
มีพ่อแม่ญาตินั่งร้องไห้แทบจะขาดใจอยู่ใกล้ศพ
อายุสามสิบเอ็ดปีคนขับรถกระบะที่ทับน้องมะลิ
ยังนั่งอยู่ที่เบาะคนขับอยู่ในอาการช็อก
เหมือลอยเป็นลมร้องไห้ตลอดเวลา
คุณลุงของน้องมะลิพยายามเรียกให้ลงมาพูดคุย
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ ร่วมกระตันยู
พยายามทำความเข้าใจกับคุณลุงนะคะบอกว่าคนขับเป็นลม
หลังจากลงจากรถแล้วมารู้ว่าขับรถทับเด็กเสียชีวิต
สุดท้ายแล้วนะคะยังไม่ได้มีการเจรจาอะไรกันเกิดขึ้น
ก็คือจะต้องนำตัวคนขับรถกระบะส่งโรงพยาบาลเพราะว่าเธอเป็นลม
นายวัชรพงศ์และนางสาวพจนีตั้งพิพัฒน์ภัยบูลย์พ่อและแม่ของน้องมะลิเล่าว่า
ทั้งสองคนค่ะมาซื้อของที่ตลาด
ช่วงที่เปิดประตูลูกลงมาจากรถแล้วก็วิ่งออกมา
โดยตัวเขาเองเดินตามลูกมาติด
จังหวะนั้นมีรถขับมาพอดีค่ะทับลูกตั้งแต่ล้อหน้าเลย
ทับตอนช่วงที่ทับล้อหน้าทับเนี่ยพยายามเคาะกระจกให้คนขับหยุด
แต่คนขับไม่หยุดไปต่อล้อหลังก็เลยทับอีกรอบ
พอรถนิ่งแล้วดูซิว่าลูกเป็นอย่างไร
ตอนนั้นหัวใจสลายเลยค่ะไปเจอว่ากระโหลกของลูก
แตกและลูกเสียชีวิตที่บริเวณล้อหลังของรถกระบะ

กี่คนมามาทั้งหมดกี่คน

กำลังวิ่งอยู่เคาะเคาะเคาะเคาะ จอดไหม เขาไม่จอดล้อหลัง
ขณะเดียวกันนะคะวันนี้ผู้สื่อข่าวค่ะ
เดินทางไปที่วัดเทียนถวายจังหวัดปฐุมธานี
ซึ่งเป็นจุดที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของน้องมะลิ
พ่อและแม่ของน้องมะลิยังคงร้องไห้นะคะ
แล้วก็บอกว่าไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลกับทีมข่าวค่ะ
ขณะที่นายเกรียงไกรเรืองทองลุงของน้องมะลิเนี่ย
เปิดเผยว่าหลังจากเกิดเรื่องยังไม่เคยได้ยินคำขอโทษใดๆจากคนขับรถกระบะเลย
การสูญเสียครั้งนี้สร้างความสะเทือนใจให้กับครอบครัว
และทำให้แผนการที่ครอบครัวเตรียมจะไปฉลองปีใหม่ด้วยกัน
พังไม่เป็นท่ากลายเป็นการเตรียมงานศพของหลานแทน
ซึ่งไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นค่ะ
มันเกิดขึ้นมาเพราะอะไรคุณไปคำนวณคิดดูว่าคุณเกิดมาเนี่ย
แล้วมาชนกับเด็กเสียชีวิตอย่างนี้คุณคิดยังไงได้บ้าง
ซึ่งเด็กซึ่งเขามีอนาคตแจ่มใสเขาเตรียมการไว้ปีใหม่นี้
เขาจะมาร้องเพลงให้ญาติญาติพี่น้องฟัง
เตรียมชุดเตรียมอะไรให้พร้อมแล้วแต่ถึงวัน
ไม่กี่วันก็ถึงแล้วก็มันจะเจอ
ว่าอะไรเป็นอันตรายต่อเขาอะไรที่ไม่เป็นอันตรายต่อเขาเนี่ยนะคะ
ส่วนคนขับรถเองก็ต้องระมัดระวังเพิ่มขึ้นด้วย